ไม่สิเราก็แบบคู่กันแบบนี้
คุณผู้ชมไปดูซิว่ามันใหญ่จริงหรือเปล่าพาคุณผู้ชมไปที่เพชรชบูรณ์นะคะ
กระหล่ำปลีดูสิ สะใจไหมล่ะอย่าสะใจไหมล่ะ โอ้โห
ใบเดียวมันก็ใหญ่กว่าหน้าเราแล้วอะ เออกระหล่ำปลีต้นอวบใหญ่นะคะ
ก็ถูกปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยนี่อันแบบอ้วนมากเลยนะคะ
เป็นกระเช้าไม้ไผ่สารตั้งวางไว้ตามจุดสำคัญแล้วก็หน้าบ้านทุกหลังที่บ้านวังชนางเหนือ
อยู่ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ถือเป็นจุดสนใจให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนมาถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่กันคึกคักมากมาก อืม
แนะนำบ้านวังชนางเหนือหน่อยดีกว่าเผื่อหลายคนยังไม่รู้จัก
ที่นี่เนี่ยนะคะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
คือที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเขานำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาต่อยอด
ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วก็นำมาทำอาหารในครัวเรือน
ลดค่าใช้จ่ายถือเป็นหมู่บ้านนำร่องต้นแบบ
โครงการเขาชื่อน่ารักมากชื่ออะไรรู้ไหม อ่า
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเออนี่ไงมีคอนเซ็ปต์อะ
จองรักกับผักนะ ใช่คือเขาก็จะเอาพืชผักเนี่ยแหละค่ะ
ปลูกกันไว้หน้าบ้านให้เห็นเห็นแบบนี้เลยนอกจากจะเอาไปประกอบอาหารกินได้สบายใจแล้วเนี่ยนะ
ชุมชนก็ดูสวยงามเพราะว่ามันก็ดูเคี้ยวขจีสวยงามไปหมด นี่เห็นไหม
คนก็เลยมาเซลฟี่กันเยอะแยะไปหมดเลย ไปอีกที่หนึ่งดีกว่า
พาไปราชบุรีด้วยนะคะไปสวนยายเนียงอยู่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งค่ะ
ส่วนนี้เป็นของนายวีรยุทธ์แล้วก็นางน้ำรินคำนินนะคะสองสามีภรรยาที่เขาตั้งโรงเรือนปลูกผักสลัดหลากหลายชนิดไปขาย
สองสามีภรรยาคู่นี้บอกว่าลาออกจากงานมาทั้งคู่เลย ครับ

ลาออกมาทั้งคู่แล้วก็ตัดสินใจปลูกผักสลัดขายค่ะ
ตอนแรกก็ขุดดินยกร่องเป็นแปลงผักทั่วไปนี่แหละ
แต่มันมีปัญหาเรื่องวัชพืชโรคเชื้อราหนอนแมลงก็เลยเอาใหม่เปลี่ยนใหม่
ปลูกผักแบบยกพื้นแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลยก็แล้วกัน
มันจะได้แก้ปัญหาได้เขาบอกว่าทำมานานสองปีแล้วนะคะ
สลัดที่เขาเลือกเอามาปลูกเนี่ยมีเจ็ดชนิด
น่ากินนะ ซึ่งเขาบอกว่าดูแลไม่ยากนะ
ก็รดน้ำด้วยสปริงเกอร์ช่วงเช้าแล้วก็เย็นผสมสารชีวภาพน้ำหมักกล้วย
ก็จะทำให้ผักเจริญเติบโตและป้องกันแมลงปลูกนานสี่สิบห้าวัน
ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วส่งขายกันกิโลกรัมละแปดสิบบาท
โอ้โหออร์แกนิคด้วยมั่นใจได้เลยว่าไม่มีสารเคมี
ไม่มีหนอนแมลงอะไรนะคะ ถ้าเกิดได้น้ำสลัดแบบอร่อยนะ อร่อยยอดเยี่ยม